พ่อลูกสี่คนนี้นี่ก็ต้องให้ความสนใจนิดนึง
เพราะว่าจู่เนี่ยพี่เปิ้ลเขาบอกว่าเขามีอาการเหมือนว่า
หูดับแล้วเสี่ยงที่จะไม่ได้ยินอีกเลยตลอดชีวิต
แฟนคลับก็เลยตกอกตกใจกันไปใหญ่เลยคุณผู้ชม
คุณหมอบอกว่าถ้าหากว่าเจ็ดวันรักษาไม่หาย
แปลว่าจะไม่ได้ยินไปตลอดชีวิต

เข้ามาแสดงความเป็นห่วงเป็นใยกันเป็นจำนวนมากเลยนะคะ
บันเทิงไทยรัฐติดต่อสอบถามไปที่พี่จูน
ภรรยาของพี่เปิ้ลก็บอกว่า
โทรหาพี่เปิ้ลคนโทรไปเยอะมากเลย
แต่พี่เปิ้ลรับโทรศัพท์ไม่ได้นะ
เพราะตอนนี้พี่เปิ้ลหูไม่ได้ยินเสียงไง
ล่าสุดพี่เปิ้ลตัดสินใจนี่ค่ะ

ไลฟ์สดเพื่อแจ้งข่าวอาการป่วยของตัวเอง
ผ่านทางเฟซบุ๊คเพื่อให้ทุกคนทราบโดยทั่วกันนะคะ
เปิ้ลก็ตั้งข้อสังเกตว่าอาการนี้
น่าจะมาจากการที่เขาพักผ่อนน้อย
คือตั้งแต่ช่วงที่ไปช่วยน้ำท่วมที่อุบล

ติดเชื้อไวรัสในกระแสเลือด

ก็ต้องเดินทางไปทำงานที่ต่างประเทศต่อทันที
เป็นผลให้ร่างกายอ่อนแอหนักค่ะ
เดี๋ยวไปฟังที่พี่เปิ้ลเขาไลฟ์กันหน่อยจ้า
พอเรากลับมาจากช่วยน้ำท่วมเนี่ย

หมอก็ตรวจเลือดปรากฏว่าติดเชื้อไวรัส
ไม่ได้พักผ่อนก็อาจจะอยู่ใน ในกลางแดด
ถึงไม่ช่วยน้ำท่วมแต่ถ้าเกิด ทำอะไรแบบนี้

ลูกอยู่ข้างนี้ ตะโกนเรียกป๊า
แต่เราหั่นข้างนี้เพราะว่า
นึกว่าลูกอยู่ข้างนี้เพราะเสียงมาเข้าเข้าข้างที่เราได้ยิน
เนี่ย เราก็เฮ้ย

ถ้ารักษาหายภายในเจ็ดวัน
ก็จะหายขาด แต่ถ้าเกินเจ็ดวันแล้วไม่หาย
หูคุณเปิ้ลจะไม่ได้ยินตลอดชีวิต

นี่เราจะกลายเป็นคนหูบอดเหรอ
แต่คุณหมอเขาก็บอกว่ามัน มันบอกสาเหตุไม่ได้
ก็ต้องส่งกำลังใจแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพี่เปิ้ลด้วย
เดี๋ยวมาอัปเดตอาการกันอีกทีว่าเจ็ดวันแล้ว
รักษาแล้วอาการดีขึ้นไหมอย่างไรบ้าง
แต่ยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะคะพี่เปิ้